เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
สบคก็ยังแสดงความเป็นห่วงสี่พื้นที่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ

โดยบอกว่าตอนนี้ถ้าให้คิดก็คือเหมือนพื้นที่ไฟไหม้
คือมันกำลังลามแล้วมันจะเป็นวงกว้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ตัวเลขสะสมของผู้ติดเชื้อในประเทศตอนนี้
คือถ้ารวมสะสมตั้งแต่เริ่มระบาดมาก็คือทะลุ แปดหมื่น รายไปแล้วค่ะ
สำหรับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ติดเชื้อเพิ่มมา สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมก็เลยอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายแล้วนะคะ

มีเสียชีวิตสะสมรวมทั้งสิ้นก็คือ สามร้อยแปดสิบสอง ศพ
สถานการณ์ผู้ป่วยวันนี้ยังอยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะคะ
ก็จะมีทั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ย แปดพันสามร้อยแปดสิบหก ราย
โรงพยาบาลทั่วไป สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ราย
ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยอาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย
และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยแปดสิบ รายค่ะ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่า
กราฟผู้ติดเชื้อรายใหม่ยกเว้นในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ถือว่าดีขึ้นคือพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพกับปริมณฑล
แต่กรทมจังหวัดเดียวเพิ่มไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย
ถ้าย้อนไปตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด พฤษภาคม
กรทมและปริมณฑลมีจำนวนผู้ติดเชื้อเกินกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยทั้งประเทศเลยนะคะ
ทั้งนี้สบคไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะพื้นที่ที่มีคลัสเตอร์ใหญ่เท่านั้นนะคะ
แต่ยังต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดอีกหลายพื้นที่สำคัญในกรุงเทพ
โดยเฉพาะสี่พื้นที่ค่ะก็คือชุมชนวัดโสมณัฐเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
ชุมชนวัดยวนคลองลำปักเขตดุสิต ปากคลองตลาดเขตพระนคร
และศูนย์การค้าเขตพระนครเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ากำลังไฟไหม้อะค่ะ
ก็ได้ระดมทุกภาคส่วนช่วยกันดับไฟ
เพราะนอกจากพาผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาที่เหมาะสมแล้ว
ก็ยังต้องเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการแพร่กระจายติดต่อไปยังคนใกล้ชิดหรือชุมชนใกล้เคียงด้วยค่ะ
สำหรับสี่เขตที่ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อจากการตรวจเชิงรุก
หรือผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ก็คือตลิ่งชันประเวศคลองศาลและสวนหลวง
ผู้ช่วยโฆษกสบคยังบอกด้วยว่ามีรายงานผู้ติดเชื้อซึ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ยสิบราย
พบสองรายที่มีการเดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาตินะคะ
เป็นชาวเมียนมาหนึ่งรายเข้ามาทางจังหวัดตาก
และชาวกัมพูชาอีกหนึ่งรายเข้ามาทางจังหวัดสระแก้ว
แต่เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มไว้ได้ค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดที่มีพื้นที่ที่เป็นแนวชายแดน
ขอความร่วมมือจากฝ่ายปกครองทุกระดับต้องเฝ้าระวังความพยายามที่จะข้ามแดนโดยผิดกฎหมายหรือลักลอบเข้าเมืองมานะคะ